ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง นะฮะ
ตกลงกกทเมื่อวานนี้ยืนยันว่าเจรจาสำเร็จ ซื้อลิขสิทธิ์ได้แล้ว ค่ะ
เต็มครบถ้วนหกสิบสี่แมตช์นะฮะคือทางฟีฟ่าเนี่ย
เย่นของฟีฟ่าเขายอมลดราคาให้เรียบร้อยคิดเป็นเงินไทยนะ
รวมผสมภาษีอะไรด้วยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ก็อย่างที่ทราบนะฮะทางรัฐบาลโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเนี่ย
ให้ทางกรกฐ ไป หาทางให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ
จะเริ่มเตะก็ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
ทุ่มนะฮะคู่แรกเจ้าภาพกาต้านะเจอกับเอกวาดอร์นะฮะ
ซึ่งทางกกทก็ไปได้เงินจากทางกศธชนะฮะ
ที่ใช้กองทุนกทปศให้มาหกร้อยล้านบาท
แล้วกกทเนี่ยไปหาการสนับสนุนจากทางภาคเอกชนเพิ่มเติมมาได้
อีกห้าร้อยล้านนะฮะ ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะต้องไปคุยเพิ่มเติมอีกนะฮะดรกล้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยความคืบหน้านะครับว่าหลังจากประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เรื่องการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งบรรลุข้อตกลงเนี่ยนะฮะ
ซึ่งวันนี้ก็มา รายงานให้กับทางคณะกรรมการเนี่ยรับทราบการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไม่มีปัญหาอะไร
สนี่แหละอันนี้จะจ่ายได้เลยนะฮะส่วนงวดที่สองต้องจ่ายก่อนวันที่ยี่สิบ
พฤศจิกายนต้องจ่ายอีกหกร้อยล้าน ซึ่งตรงนี้จะเป็นเงินจากภาคเอกชนที่เข้ามาร่วม
สนับสนุน แต่หากภาคเอกชนไม่สามารถอนุมัติเงินมาให้ได้ทันเวลา เดี๋ยวก็ต้องไปหา
ทางเลือกอื่นอย่างเช่นอาจจะต้องนำเงินจากภาครัฐในส่วนอื่นเนี่ย มาทดลองจ่ายก่อน
ซึ่งดูจากข้อกฎหมายแล้วสามารถทำได้ไม่มีปัญหา มั่นใจว่ายังไงก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับ
จากเดิม หนึ่งพันหกร้อย ล้านลงมาเนี่ยนะฮะคือลิขสิทธิ์จริงก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับที่เหลือก็เป็นค่าดำเนิน
การรวมภาษีด้วยรวมแล้วจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน มันก็ยังถือว่าแพงกว่าหลายชาติในอาเซียน
เพราะฉะนั้นก็จะขายให้แบบถูกแพงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ คุณสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัล
บอกว่าการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้เนี่ย ทีวีดิจิทัลทุกช่อง ต้องได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟรีนะฮะ
ช่องไหนจะได้รับการถ่ายทอดสดคู่ไหนเนี่ยก็ถือว่าต้องไปบริหารจัดการกันต้องไปคุยกัน
หรือว่าบางช่องที่เขามีการถ่ายทอดแมทสำคัญได้ในแพลตฟอร์มอย่างอื่นของเขาก็ต้องไปคุยกัน
แต่ยังไงยืนยันว่า กกทหรือว่ากสทชเนี่ย ต้องยึดกฎมัสแคลรี่คือการถ่ายทอดสดอย่างเท่าเทียม
คือที่คุณสุภาพต้องออกมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้ฮะมีข่าวว่าทาง กกทเนี่ย จะให้แต่ละช่องถ้าอยากถ่ายทอดสดเนี่ย
อย่างรอบแรกเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสองล้านบาท นัดละสองล้านบาท สมมุติว่าช่องไหนอยากจะร่วมถ่ายทอดสดด้วยเนี่ย ค่ะ
คุณต้องจ่ายเงินเข้ามาสองล้านบาท ถ้าเป็นรอบต่อๆไปไปถึงนัดชิงเนี่ยสิบล้านบาทนะถ้าอยากถ่ายทอดสดนัดชิงชนะเลิศ
แล้วในแต่ละแมชของการแข่งขันเนี่ยที่เตะเก้าสิบนาทีมันจะมีช่วงพักครึ่งเวลาสิบกว่านาที
มีก่อนเวลากับหลังจบเกม คุณจะไปทำการตลาดจะไปขายโฆษณาอันนี้ก็ก็ว่ากันไป
แต่คุณสุภาพบอกว่าในนามของนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลเนี่ยทุกช่องไม่ควรเสียเงิน ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าหกร้อยล้านบาทที่กสทชใช้เงินจากกองทุนกทปส อนุมัติให้กกทไปซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
นั่นคือเงินของทีวีดิจิทัลถูกต้อง ทุกช่องนะเพราะว่าเป็นเงินที่เขาเก็บมาจากค่าดำเนินกิจการค่ามักซ์ค่าอะไรต่างๆนานา ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกช่องก็ไม่ควรจะจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้ได้แน่แล้ว เดี๋ยวคงต้องเรียกคุยกันอีกครั้งนึงว่า
ตกลงช่องไหนจะถ่ายทอดสดแมทไหน
หรือว่ามีกี่ช่องแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที นะคะ